เป็นเรื่องของสามีภรรยาอีกแล้วค่ะ

แล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงทุบตีกับภรรยาอยู่บ่อยครั้ง
แต่ว่าครั้งล่าสุดนี่รุนแรงมาก

แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดต่อหน้าลูกสาว
วัยเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้น
คือลูกเห็นแล้วลูกทนไม่ได้ต้องรีบวิ่งออกไป
ตะโกนเรียกให้ญาติเข้ามาช่วยเหลือตอนนี้
ตัวภรรยาเนี่ยอาการยังสาหัสยังอยู่ในโคม่าอยู่นะคะ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือตัวสามีนี่แหละค่ะ
นายสุธิพงศ์หนูบำรุงอายุสามสิบสี่ปี
ถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำที่สพสวี
หลังจากที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวนิพาพรเชิงชั้น
หรือว่าปามวัยสามสิบสามปีซึ่งเป็นภรรยา
อย่างที่บอกทั้งทุบทั้งตี
เอาเชือกไนลอนแขวนคอหน้าห้องน้ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลท่าหินนะคะ
ภรรยาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเข้าโคม่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดสามมิถุนายนนี้เอง
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายสุธิพงศ์สามีเนี่ย
ดื่มสุราจนมีอาการมืนเมาแล้วก็ทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรง
จากนั้นลงมือทุบตีแล้วก็ไปคว้าเชือกไนลอนที่อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ
แขวนคอภรรยาหน้าห้องน้ำภายในบ้านพัก
หน้าลูกสาววัยสิบสองปีคือเขามีลูกกันสองคน
คนโตเนี่ยอายุสิบสองคนเล็กเนี่ยแปดเดือนเอง
แขวนคอแล้วลูกเห็นค่ะลูกทนไม่ได้นะคะรีบวิ่งออกไปนอกบ้าน
ตะโกนเรียกญาติญาติที่บ้านอยู่ห่างออกไปประมาณสองกิโลเมตร

ตอนแรกญาติก็ได้ยินนะไม่มีใครกล้ามาช่วย

รู้ว่าสามีเป็นคนอารมณ์รุนแรงพอเมาแล้วก็จะคุ้มคลั่ง
ที่สำคัญสามีพกปืนติดตัวตลอดเวลา

อยากเข้ามาช่วยแต่ไม่กล้าเพราะว่ากลัวโดนลูกหลง
สุดท้ายค่ะเขาบอกว่าก็พยายามมาอยู่ใกล้แหละ

อยู่ก็พูดขึ้นมาบอกว่าปาล์มตายแล้ว

ใช่บอกปาล์มตายแล้วแล้วก็หนีไปเลย

แล้วก็โทรแจ้งรถพยาบาลแจ้งตำรวจให้มา
เอาตัวภรรยาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุค่ะนายสุเทพเชิงชั้นวัยหกสิบสองปี
พ่อของ นางสาวนิพาพรก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพสวี
บอกว่าจังหวะที่เข้าไปช่วยเหลือลูกสาวเนี่ย
อย่างที่บอกว่าลูกเขยวิ่งสวนออกมาพอดีบอกเมียตายแล้ว

พ่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปในบ้านเลย
สภาพของลูกสาวที่เห็นเนี่ยนะคะนอนแน่นิ่งอยู่หน้าห้องน้ำ
ตัวเปียกโชคและมีอาการชักเกร็ง
ส่วนเชือกเนี่ยยังคาอยู่ที่คออยู่เลย

ผูกไม่แน่นเขาก็เลยร่วงลงมาที่พื้น
แต่คาดว่าตัวสามีนายสุธิพงศ์
คิดว่าภรรยาคงเสียชีวิตแล้วก็เลยเดินออกมาพูดแบบนั้น

แล้วก็อย่างที่บอกพ่อตาก็บอกนะคะว่า
ลูกเขยเนี่ยชอบดื่มสุราจนเมา
แล้วก็คลุ้มคลั่งทุบตีลูกสาวเป็นประจำ
คนนี้คงมีพฤติกรรมตบตีทำร้ายลูกสาว
ก็จัดการไป ก็คือให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ตามกฎหมายไปเลย

หลังจากเกิดเหตุนายสุธิพงศ์หนีไปใช่ไหมคะตำรวจก็ไปตามจับตัวได้
ขณะที่หลบหนีอยู่ที่บ้านพ่อแม่ในพื้นที่ตำบลทุ่งระยะ
พอตรวจค้นเนี่ยปรากฏว่าพบปืนจริง
เป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุน
แล้วก็มีน้ำต้มใบกระท่อมอีกหนึ่งขวดด้วย
พอสอบสวนผู้ต้องหาไปเนี่ยนะคะเขาก็ยอมรับบอกว่า
เขาทำร้ายภรรยาจริงเพราะว่าทะเลาะกันแรงมาก
แต่เขาไม่ได้ดื่มสุรานะแล้วก็ไม่ได้เสพยาเสพติด

ฝากมาขอโทษภรรยาแล้วก็ญาติญาติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองครับ เรายอมรับกับเจ้าผีไหมครับ ยอมรับนะ

หลังจากเรา หนีออกไปจากบ้านเมื่อคืนแล้วไป

ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในที่สาธารณะ

และข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายค่ะ
ทีนี้ตรวจสอบประวัตินายสุธิพงศ์ไป
ปรากฏว่าเคยต้องโทษมาแล้ว
และเป็นคดีพยายามฆ่าด้วย
ถูกจำคุกเป็นเวลาสี่ปีมาแล้ว
ออกมาก็ยังมีพฤติกรรมรุนแรงอยู่
ก็ออกมาก็กลับมาอยู่กับเมียอีก

คือจะทะเลาะกันหนักเบาอะไรขนาดไหน

เราไม่รักเขาแล้วหรือว่าเขาไม่รักเราแล้วเนี่ย